ช่นเคยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำอีกแล้ว
ละครยังไม่จบก็มีแต่ความฮาเสิร์ฟทุกวันทุกวี่เลยนะฮะ
อย่างโลเคชั่นล่าสุดแก๊งป่วนสืบข่าวเหล่านักข่าว

เป็นซีนที่พี่อีทต้องพูดกับกล้องคนเดียว
เรียกง่ายเหมือนคุยกับแม่ซื้อคุยกับใครก็ไม่รู้เออนะคะ
แล้วก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่นักแสดงคนอื่นในฉากเนี่ย
ได้ยินสิ่งที่พี่อีทพูดกับแม่ซื้อด้วย

แบบกั้นขำกันสุดเลยคุณผู้ชมนะ

แล้วพอต้องมาเล่นแบบจริงจังแล้วมันฮาเข้าไปใหญ่
โดยเฉพาะน้องแป้งนางเอกของเรื่องเนี่ยบอกเลยว่า
ทำสมาธิในการเข้าฉากกับพี่อีทมันยากที่สุดเลยนะคะ

ท้องเริ่มแบบโครครางหิวข้าว

เวลาพักไปทานข้าวต้องสลับกันไปนะ

เขามีเมนูกินจุ๊บจิ๊บอะไรกันบ้าง
ไปส่องของว่างกองนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ

ท้องคุณผู้ชมเวลากินข้าวมันไม่ตรงเวลา
ดูจากสีหน้าสีตาพี่อีทก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อนะ
ส่วนความสนุกในแก๊งป่วนสืบข่าววันนี้

ดูจากตัวอย่างเขาบอกว่าจะมีฉากที่น้องดาว
หรือว่าแวนดี้ก็ต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวอีกด้วย

ห้ามพลาดวันนี้นะคะ สิบแปดนาฬิกาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

แก๊งป่วนสืบข่าว